ไปดูข่าวที่ผมปลีดเบรกเอาไว้นะครับ
ล้อของรถบรรทุกนะฮะไม่รู้รถสิบล้อหรือรถพ่วงแหละ
มันกระเด้งกระดอนดึงดึงเข้ามาในเต็นต์รถนะครับ
ไปถูกลูกค้าได้รับบาดเจ็บ
ราคากว่าสามล้านนะครับเขาบอกบุบไปเลย
เฉียดมากนะคุณ เฉียดมากเลยอะเกือบโดนล้อแล้ว ใช่
มันมีข่าวแบบนี้คนถูกแบบนี้แล้วตายมาแล้วนะ
มาได้ยังไงครับกระเด้งกระดอนมากระแทก
ใส่คนที่ยืนอยู่ในเต็นต์จากนั้นก็ไปกระดอน
ใส่รถเก่งที่จอดอยู่ในเต็นต์อีก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เต็นต์รถแห่งหนึ่งบนถนนกาญจนาพิเศษ
ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครพี่แมนฤทธิ์ครับ
พี่แมนฤทธิ์เป็นผู้จัดการเต็นต์รถนะครับ
นำคลิปนี้มาร้องเรียนกับนักข่าวแล้วก็เล่าบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็นของสิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
นั่งคุยกับลูกค้าสามคนเป็นพ่อแม่ลูกกัน
จู่ล้อขนาดใหญ่แบบกระทะเหล็กเนี่ยนะฮะ
คาดว่าจะเป็นล้อรถบรรทุกสิบล้อหรือรถบรรทุกพ่วง
น้ำหนักประมาณหกสิบกิโลกรัมนะครับ

จากนั้นก็กระดอยไปโดนโต๊ะรับแขกถูกลูกค้าสองคน
แล้วก็ไปโดนรถยนต์คันอื่นในเต็นท์เสียหายไปอีกสามคัน

ล้อกระทะเนี่ยนะฮะมันกระแทกเข้าที่แขนซ้ายได้รับบาดเจ็บ
นางสาวพินพรอายุสามสิบแปดปีเป็นภรรยาของคุณปัญญาเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บที่แขนและเท้าจากการถูกเสกกระจกโต๊ะรับแขกบาดนะครับ

ล้อมันกระดอนผ่านลูกสาวอายุไม่กี่ขวบไปอย่างหวุดหวิดครับ
พี่แมนฤทธิ์ผู้จัดการเต็นต์เล่าต่ออีกบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความตื่นตระหนกให้กับคนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
เพราะขนาดมีรถจอดเป็นกำแพงกันอยู่นะ
มันยังกระเด้งข้ามมาสร้างความเสียหายได้ขนาดนี้

ตอนนี้ทยอยเอาออกไปซ่อมเอาออกไปซ่อมแล้วล่ะ
แล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่ตำรวจสนตลิ่งชันนะครับ

ตามหาเจ้าของมารับผิดชอบที่เกิดขึ้นหน่อยฮะ